ตอนนี้ผู้ก่อเหตุกำลังทำร้าย กำลังทุบหลังคาบ้านนะครับ
ดูเหมือนว่าจะโดดลงนะครับตอนนี้

คนร้ายจี้เข้าไปเลยจี้เข้าไปครับ
คนร้ายมีอาวุธนะครับคนร้ายมีอาวุธ
ให้เจอก่อนระวังด้วย

ลงมาซ้าย ลงมาลงมา ผล อ่าเป็น
ผลแห่งการเสพยานะครับ อาการนี้นะ
ชายคุ้มคลั่งนะครับ
เสถียรคุณผู้ชมค่ะที่อยู่บนหลังคาเนี่ย
เสถียรอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
แล้วในมือของเขาเนี่ยก็มีมีดพระมีดอิโต้ด้วย
การพูดการจาก็เหมือนคนไม่มีสติอะค่ะ ครับ
ก็ขึ้นไปคือจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ที่บ้านแก้งสมบูรณ์ที่อุบลนี่แหละค่ะ
เสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปไปทุบหลังคาบ้านพี่สาว
ตำรวจกู้ภัยดับเพลิงสามหน่วยงานต้องไปค่ะ
เอาน้ำไปฉีดฉีดไปตรงบ้านที่ไฟไหม้ด้วย
แล้วฉีดไปที่ตัวนายเสถียรด้วยเพื่อระงับเหตุ
ยับยั้งไม่ให้เขาคุ้มคลั่งมากไปกว่านี้

ขณะเดียวกันก็ต้องเจรจาต่อลองพูดคุยไปด้วย
วางมีดแล้วลงมาก็ทำแบบนี้ค่ะ
กว่าสองชั่วโมงก็ไม่เป็นผลนะคะ
สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมคะตำรวจขึ้นไปแล้ว
เนี่ยค่ะขึ้นไปแล้วแล้วก็ต้องเอาไม้งามไป

นำตัวนายเสถียรลงมาได้สำเร็จค่ะ

เอาเอาเล็กมาครับครับเล็กเล็กเล็กเล็กเล็ก
ของเล็กเล็กเล็ก

นี่คือตอนที่ขึ้นไปควบคุมตัวเขาเพื่อที่จะนำลงมาเพราะอยู่บนนั้นก็อันตรายมากจริงๆ
เขาพยายามจะทุบหลังคาบ้านที่เขาปีนอยู่ด้วยนะคะ
ดับเพลิงกู้ภัยตำรวจต้องช่วยกันค่ะนะคะนายเสถียรเนี่ยมือคือมาจากมีปากเสียงทะเลาะกันกับคนในครอบครัวเรื่องที่ดิน
แล้วก็เครียดจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วปีนหนีขึ้นไปบนหลังคานะคะบ้านของพี่สาวติดติดกันนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่านายเสถียรเคยเข้ารักษาอาการทางประสาทก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ซึ่งอันนี้เป็นความอันตรายที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามจะระงับเหตุนะคะ
ตำรวจเนี่ยเก็บตัวอย่างปัสสาวะส่งตรวจนะคะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าเขาเผาบ้านของเขาเองนะครับก็ยังไม่มีความผิด
แต่ว่าการทุบทำลายหลังคาบ้านพี่สาวอันนี้ต้องรอผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงก็ต้องรอผลตรวจปัสสาวะดูว่ามีสารเสพติดร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ
นี่ทำแผลค่ะเพราะว่าคืออยู่ที่หลังรถตำรวจก็ทำแผล
เพราะว่านายเสถียรเองถูกสังกษีบาดด้วยนะคะเนี่ยค่ะ